แต่ที่จังหวัดนครนายกนี่ค่ะเขามีวิธีการปัดเป่าขับไล่โรคโควิด สิบ
ที่เรียกได้ว่าทำเอาทั้งตลาดฮือฮากันไปหมดเลยจะเป็นวิธีไหนตามไปดูกันค่ะ
แบบนี้เลยค่ะมาช่วยกันขับไล่โควิดสิบเก้าในแบบของคุณแม่มาลี
มาเป็นแบบว่าตัวการ์ตูนเป็นแบบว่าตัวละคร
ไม่ใช่ละครหรือหนังมากับพระนะคะ
แต่ว่านี่เป็นวิธีการที่เขาจะให้ขวัญและกำลังใจกับชาวบ้านแหละอย่างหนึ่ง
วิธีหนึ่งคือเป็นวิธีปัดเป่าขับไล่โควิดสิบเก้า
นำโดยพระเกจิชื่อดังพระครูโสพลนาคกิจหรือว่าอาจารย์เดชนะคะ
เจ้าคณะอำเภอบ้านนาเจ้าอาวาสวัดช้างจังหวัดนครนายก
ท่านร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานบริหารด้านปฐมภูมิ
โรงพยาบาลบ้านนาเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครหลายต่อหลายหน่วยงาน
แต่งตัวล้อเลียนขับไล่โควิดสิบเก้ากันแบบจัดเต็มเลยค่ะ
พร้อมทั้งมีการทำป้ายรณรงค
ให้ชาวบ้านตระหนักถึงการป้องกันตัวเองจากโรคโควิด สิบเก้า
แบบที่เห็นนี้แต่งตัวจัดเต็มกันมาเลยนะคะ

ก็จะต้องออกมารณรงค์กันแบบนี้
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือหมั่นทำความสะอาด
ล้างมือตัวเองบ่อยและก็ให้อยู่ห่างกันสองเมตร

เข้าใกล้กันไม่ได้เดี๋ยวจะโดนเชื้อโรคแบบนี้

เออปีศาจโควิดจะเข้ามาเกาะตัวเรานะ
และที่สำคัญเลยนะคะให้กินร้อนช้อนเราด้วยนะจ๊ะ
วิธีง่ายที่ใครก็สามารถปฏิบัติตัวเองได้
ไม่ต้องพึ่งพระไม่ต้องพึ่งโชคลาภไม่ต้องพึ่งอะไรใดเลย
แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ป้องกันดูแลตัวเองแบบนี้
คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดสิบเก้าแน่นอน

ที่บอกมันเป็นการเตือนสติที่มีสีสันเหมือนกันนะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้ชาวบ้านเขาเครียดกันไงคุณ
ใช่ไหมคะหลายคนก็กังวลจะออกมาซื้อของที่ตลาด

ง่ายค่ะคุณผู้ชมสวมหน้ากากอนามัยล้างมือป้องกันตัวเองให้ดี
แล้วก็ห่างกันมีระยะห่างสองเมตรอย่างที่บอกไป

วิธีการที่บอกต่อกันทุกวันนะอยากจะให้ทุกคนปลอดภัย ครับ